เรื่องนี้คุณผู้ชมคะฟังแล้วเดี๋ยวจะตกใจน้าชายแท้ ครับ
หลานกำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่ไม่มีอะไรเลยหลานสาว
หลานสาวเรียนอยู่มหกแล้วปรากฏว่าน้าชายเดินไปกระทืบหลานสาวจนปางตาย
ใช้คำว่าปางตายอาการสาหัสเพราะอะไร
ตอนนั้นเนี่ยตำรวจจะเข้าไปควบคุมตัวเจ้าตัวเนี่ยถึงขั้นไลฟ์ด้วยนะคะ

เนี่ยผมก็ให้ไล่สดให้เขาเบิ้งอยู่เนี่ย โหคุณคิงคุณผู้ชม
ไม่น่าเชื่อนะคะผู้ชายคนนี้

จะเข้าไปควบคุมตัวให้เขาสงบสติอารมณ์ทั้งที่
เขาเพิ่งจะกระทืบหลานสาวตัวเองซึ่งเรียนอยู่ชั้นมหกเกือบตาย
แล้วในขณะเดียวกันตำรวจมาถึงยังกล้าที่จะไลฟ์ด้วย
ไลฟ์สดเพื่อให้คนอื่นได้ดูบอกตำรวจจะมาจับเขา
แล้วเขานี่แหละเป็นคนที่ถูกกระทำ

นี่คือตำรวจสพนสุวรรณจะพยายามไประงับเหตุ
เมื่อเจอผู้ชายคนนี้ที่กำลังคลั่งค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตำบลดงอีจานที่อำเภอโนนสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์
เมื่อวันที่สิบเก้ากรกฎาคมที่ผ่านมา
ตัวคนที่กำลังไลฟ์อยู่นี้แล้วคลุ้มคลั่งอารวาส

ชื่อจริงว่านายมณัชชัยหรือในเท่อายุยี่สิบแปดปี
สภาพแบบนี้คุณผู้ชมน่าจะเดาได้
ใช่ค่ะเขาเสพยาแล้วก็ดื่มเหล้าจนเมาเลยค่ะ
นอกจากนี้นอกจากจะทำลายข้าวของแล้วก่อนหน้าคือกระทืบ
ใช้คำว่ากระทืบนะคะหลานสาวอายุสิบแปดเท่านั้นเองชื่อน้องเอิญค่ะ
น้องเอิญนั่งอ่านหนังสืออยู่แต่ถูกกระทืบจนปางตาย
และถูกหามตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน
ตำรวจเข้าไปควบคุมตัวกว่าจะเกลี้ยกล่อมได้
กว่าจะให้เขาปิดไอ้ไลฟ์สดอันนี้ได้เนี่ยใช้เวลาอยู่นานเลยนะคะ
สุดท้ายสามารถคุมตัวเข้าไปโรงพักได้ค่ะ
พ่อของในเท่พ่อของคนก่อเหตุนายฉลอมอายุหกสิบหกปี
พ่อเล่าแบบนี้เท่น่ะเป็นลูกคนที่สามของผม
ออกมาจากคุกนี่เองในคดียาเสพติดออกมาได้ไม่กี่วันเองค่ะคุณคิง
แล้วกลับมาบ้านมาดื่มเหล้าแล้วเสพยาบ้าอีกนะ
ทั้งที่เพิ่งออกจากคุกมาเพราะคดียาเสพติด ครับ
แล้วมาอารวาสทุบประตูกระจกหน้าบ้านถีบประตูห้องของน้องเอิญหลานสาว
กระทืบแบบไม่ยั้งโมโหน้องเอิญที่ไม่ยอมเปิดประตูให้
ใครจะกล้าเปิดนะคะเขาก็ต้องกลัวใช่ไหม
ขู่อาฆาตจะฆ่าน้องเอิญถ้าเกิดว่าไปฟ้องพ่อฟ้องแม่
ตัวเองเนี่ยก็พยายามจะเข้าไปห้ามไม่ให้ลูกชายไปทำร้ายหลาน
แต่ก็ถูกทำร้ายด้วยถึงขั้นต้องยกมือไหว้ลูกชายตัวเองค่ะ

เขาดูคุ้มข้างไหมตอนที่เขา
ทีนี้ผมก็ว่าผมจึงได้ยกมือไหว้

นี่พ่อแท้ของคนก่อเหตุ
พ่อเองยังถึงขั้นยกมือไหว้ขอเลยนะ

เป็นน้าชายแท้กระทืบน้องเอิญจนปางตายค่ะ
น้องเอิญรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลนางรอง

ม้ามบวม ไตเนี่ยช้ำเลยค่ะ
เพราะเกิดจากการถูกกระทืบอย่างรุนแรง
แม่ของน้องเอิญแม่ว่ายังไง
แม่น้องเอิญก็คือพี่สาวของในเท่คนก่อเหตุ
นางสาวธิดารัฐอายุสามสิบห้าปี
นั่งเฝ้าลูกสาวตัวเองเนี่ยแหละค่ะ

ที่น้องชายมากระทืบลูกสาวตัวเองขนาดนี้
แต่แจ้งความไว้แล้วที่สพนสุวรรณ
จะให้เอาผิดกับน้องชายแท้นี่แหละ
แล้วบอกด้วยว่าน้องชายเนี่ยมีพฤติกรรม

แต่ยังทำร้ายพ่อทำร้ายแม่ด้วย
แล้วยังชอบมาขู่บังคับขอเงินจากพ่อแม่พอไม่ได้

หรือทำอะไรให้ตัวในเท่ไม่พอใจ
พ่อแม่ถึงขั้นต้องไปหยิบยืมเงินจากคนอื่น

กลัวนี่แหละว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้

อยากจะให้เนี่ยดำเนินคดี
แต่ถามว่าพอติดคุกไปก็ติดแป๊บเดียว
ออกมาก็มาเสพยาบ้าแล้วก็เป็นแบบเดิมอีกค่ะ ไม่ใช่เสพธรรมดาคิดว่ามัน
ติดมากแล้วอะพี่ ครับแล้วมีอย่างอื่นไหมพวกกระท่อมกัญชา มีไหมพ่อตัวนี้ก็ มันมันอยู่ในกลุ่มเขาอะพี่ คือต้องต้องทำตามเขาเขาอยากได้อะไร ครับ
เขาพูดอะไรต้องทำ ครับ ถ้าไม่ทำก็คือต้องเจ็บตัว พ่อกับแม่ก็กังวลกังวลหลาน เพราะหลานเป็นผู้หญิงอะเนาะไม่อยากให้เขาทำที่หลาน แล้วก็เหมือนเขา
ก็เลยคิดว่าเออตัวนี้มันเป็นจุดอ่อน
อยู่กันยังไงคะเนี่ยครอบครัวนี้ค่ะ
แล้วถามว่าเนี่ยตัวแม่ของน้องเอิญเองแม้จะเป็นพี่สาวแท้ๆของเนเท่เนี่ย
ก็ยังบอกเลยว่าตอนนี้คนในบ้านกลัวไปหมดแล้วยังไงล่ะ

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาแนวทางช่วยเหลือครอบครัวด้วย
ตอนนี้ทุกคนกลัวมากถ้าในเทศติดคุกไปแล้วกลับออกมาอีก

ตรวจปัสสาวะก็เจอสารเสพติดนะคะ
ถูกแจ้งข้อหาเสพยาเสพติดและส่งไปฝากขังที่เรือนจำ

แล้วก็ตัวเองเนี่ยในเท่ยังมีหมายจับในคดีพยายามฆ่าด้วย
เพราะอะไรมีคนในหมู่บ้านไปแจ้งความด้วยอีกคดีหนึ่งอีกค่ะ